คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของเหตุสลดฆ่ายกครัว
ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่
ซึ่งเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดศพนะครับ
คนที่รอดชีวิตคนที่เหลือในครอบครัวเนี่ย
ยังทำใจไม่ได้แล้วก็วันนี้จะมีการจัดพิธี
เตรียมจัดพิธีในการเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อให้ทุกดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุขตินะครับ

ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในวันเกิดเหตุ
ยังถูกวางเกลื่อนทั่วบริเวณหน้าบ้าน
โดยทางญาติเองได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ทางญาติจะเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อร่วมกันทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคนในครอบครัวทั้งเจ็ด
ไปสู่สุขติตามความเชื่อทางศาสนาครับ
ขณะที่นางนุษย์สอนสังอายุสามสิบเจ็ดปีภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ได้เดินทางมาร่วมงานศพของแม่พี่สาว
แล้วก็ลูกอีกสองคนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ

จากเธอยังอยู่ในอาการช็อกยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เช่นเดียวกับหนึ่งในผู้รอดชีวิตก็คือนายธินกรอ่อนมุก
น้องชายของนางนุษย์รอดชีวิตจากเหตุฆ่ายกครัวครั้งนี้
ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยยอมรับว่าที่พี่สาวของเขาตัดสินใจไปทำงานที่กรุงเทพ
เพราะทนนิสัยของนายสุชีพพี่เขยไม่ได้
ที่ผ่านมาพี่สาวเคยถูกซ้อมและถูกทุบตีอยู่บ่อยครั้ง
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจหนีไปอยู่กรุงเทพ
หนีจากสามีคนนี้นะครับและไม่กลับมาที่บ้านที่ชุมพรอีกเลย
ซึ่งหลังจากนี้ครอบครัวของเขาก็จะเหลือกันแค่สองคนพี่น้อง
ยังไม่รู้เลยว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร
เพราะว่าศูนย์เสียคนในครอบครัวไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ทนไม่ไหวครับผม ไม่มีการติดต่อกลับมา เขาเขาติดต่อนะ แต่ว่าเขาไม่มาหาแค่นั้นเอง ไม่กล้ามาครับ กลัว กลัวมืดแปดด้านครับ ตอนนี้ที่เขาจัดงานนี้ผมทำอะไรไม่ถูก ญาติญาติเขาช่วยเขามาช่วยพี่เขาก็มาช่วย แล้วก็ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและคณะ
ก็ได้เดินทางไปมอบเงินเยียวยาของกระทรวงยุติธรรม
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ